วันนี้เป็นวันที่สิบหกตุลาคม

วันแห่งความหวังของมวลมนุษยชาตินี่แหละค่ะ

ก็มีความเชื่อที่มาจากหลากหลายแหล่งนะ

แม้แต่ในโลกโซเชียลเนี่ยมีคำแบบค้นหาขึ้นเลยนะว่าคำชโนธ
เพราะฉะนั้นเราจะไปดูบรรยากาศกันที่คำชโนธกันก่อนนะ
เป็นที่ประจำที่หลายคนไปสักการะบูชาขอพรขอโชคขอลาบกัน
บริเวณต้นมะเดือยักษ์ภายในเกาะคำชโนธจังหวัดอุดรธานี
ก็ยังคงเนืองแน่นไปด้วยบรรดานักเสียงโชคเหมือนทุกครั้งเถอะค่ะคุณผู้ชม
หลังจากกราบไหว้พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าปฐุมมาแล้ว
ศรีปฐุมมาแล้วเนี่ยนะคะก็จะเดินเข้าไปที่ต้นมะเดือยักษ์
ไปมองหาตัวเลขอะไรสักอย่างนี่แหละนะคะ
แต่ว่าครั้งนี้คึกคักกว่าที่ผ่านมาเพราะว่า
มีตุ๊กแก่สองตัวซ่อนอยู่ในซอกต้นมะเดือ โอ้โห

โผล่มาแต่ตาใช่ไหม
กลมกลืนด้วยนะคะ ตุ๊กแก่ตัวหนึ่งเนี่ยหันหัวขึ้นอีกตัวหนึ่งขนาดใหญ่

ตีความแล้วแต่วิจารณญาณกันไป
ตุ๊กแก่หันหัวขึ้นบนลงล่างนี่ตีเลขได้ใช่ไหมคะ

ชาวบ้านจากหลายอำเภอในจังหวัดบุรีรำเนี่ยนะคะ
ก็พากันไปขอโชคขอลาบจากปู่เทพบุญย่าเทพทรัพย์ที่เชื่อว่าเป็นผู้ปกปักรักษาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
มีการขุดพบวัตถุโบราณเกือบสามร้อยชิ้นในสวนของนายสุพลแล้วก็นางสุวรรณาเจียมผักแว่นนะคะ นอกจากนี้ค่ะประชาชนที่เคยไปขอโชคลาภแล้ว ครับ
ประสบความสำเร็จตามที่ขอก็จะมีการนำรูปปั้นวัวเทียมเกวียน
ขนาดใหญ่เทียบเท่าเสมือนจริงและขนาดเล็กเนี่ย
มาถวายเพื่อแก้บนกันอีกด้วยนะคะนี่ค่ะเป็นรูปปั้นนะคะที่บรรดานัก
เสี่ยงโชคเนี่ยเขานำมาแก้บนกัน ครับ เอาล่ะเดี๋ยวพาไปอีกที่หนึ่ง
นะครับเรียกได้ว่าพาไปดูเรื่องราวความเชื่อเนี่ย
ทั่วทิศทั่วถิ่นแดนไทยกันเลยค่ะไปกราบไหว้นี่แหละครับ
ที่อำเภอเมืองเพชรชบูรณ์ครับโอ้โหประชาชนเข้าไปกันเยอะเลยนะครับ
ไปกันตามความเชื่อแหละว่าจะเสริมมงคลด้านการเงินให้ไหลคล่องเหมือนดังแม่น้ำนะครับ
นอกจากนี้ยังมีร่างทรงครับแต่งกายด้วยชุดไทยนะครับ
ไร่รำบูชาต่อหน้ารูปปั้นพญานาค
บางคนก็นำกระดาษปากกาเอาขึ้นมาเขียนจดตัวเลขลงไปนะครับค่ะ
แล้วก็ตีความจากท่วงท่าการไล่รำแล้วก็น้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์
จะเอาไปเสี่ยงโชคเนี่ยดูสิครับนั่งจด ถือกระดาษกันเลยทีเดียว
แต่ผู้สื่อข่าวของเราไม่ได้รายงานมาแล้วก็ไม่ได้ถ่ายภาพมานะครับว่าจดเลขอะไรมา ค่ะ
แต่รู้แต่ว่าไปกันเยอะจริง ครับ ดูจริงจังตั้งใจมากเลยนะค่ะเนืองแน่นกันมากเลย
หวังว่าจะถูกรางวัลกันบ้างนะคะ
ประชาชนชาวไทยและมาเลเซียค่ะไหว้ขอพรจากเจ้าแม่ตะเคียนทอง
แล้วก็เลขเด็ดนำไปเสี่ยงโชคนี่แหละค่ะ
ซึ่งต้นตะเคียนทองต้นนี้ยาวกว่าสิบเมตรเลยนะคะ

ซึ่งไหลผ่านใต้สะพานรถไฟเมื่อหลายสิบปีก่อน
จนกระทั่งมีคนถูกรางวัลจำนวนมากเลย
เมื่อชาวบ้านทราบข่าวก็เริ่มที่จะทยอยเดินทางไปกราบไหว้กันเพิ่มมากขึ้นค่ะ
โอ้โหนี่ไม่ได้มีเฉพาะชาวไทยนะ
ชาวมาเลเซียก็ไปไหว้ด้วยนะคะ
หวังจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า